ทีนี้ค่ะมาติดตามประเด็นข่าวอื่นกันเพิ่มเติมบ้างนะคะ
มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะมีเหตุการณ์ที่โอ้โหอุกอาจมาก
ผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสี่ปีนะ
ถือขวานบุกเข้าไปฟันหัวผู้หญิงอายุ
แล้วก็เอาด้ามขวานตีซ้ำด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
เนี่ยชาวบ้านกับตำรวจกำลังไล่ล่าคนก่อเหตุนะคะ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะตำรวจสพลำธเมนชัย
กระจายกำลังเพื่อจับตัวนายถั่วเรียนกัณหาไทยสงฆ์หรือในโป๋ย
อายุห้าสิบสี่ปีตามหมายจับสารจังหวัดพิมายค่ะ
ล้อมป่าอ้อยเลยนะคะเพราะว่าในโป๋ยเนี่ย
หนีเข้าไปคืนนึงแล้วหลังก่อเหตุ
เขาก่อเหตุก็คือเอาเอาขวานไปฟันหัวนางอภัยหมื่นศรีภูมิ
อายุหกสิบปีจนเสียชีวิตในพื้นที่บ้านหนองไผ่
อำเภอลำธเมนชัยจังหวัดนครราชศรีมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมานะคะ
ก่อเหตุแล้วก็หนีเข้าไปจนเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปล้อมป่า
เพื่อที่จะจับตัวสุดท้ายจับได้ค่ะ เนี่ยในโป๋ย อิดโรยสะบักสะบอมมาเลยนะคะ ครับ
ก็ควบคุมตัวไปสอบสวนต่อที่สพลำธเมนชัย
คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะ
เป็นสาลานั่งเล่นหน้าบ้าน ไปคุยกับนางลำไยสังศรี
กับนางอยู่การามทั้งคู่เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาเล่าให้ฟังว่าในโป๋ยคนก่อเหตุเป็นคนที่ชอบหวานแหหาปลาในหมู่บ้าน
ไม่ค่อยมีใครคุยด้วยเพราะว่าดื่มเหล้าตลอดเลยในโป๋ยดื่มเหล้าทุกวัน
วันเกิดเหตุนางอภัยผู้ตายเดินมาชวนให้เล่นไพ่กันสนุก
สนุกตามภาษาคนแก่ เขาก็นั่งเล่นไพ่กัน
จู่ในโป๋ยปั่นจักรยานมาจอดยืนดูแล้วก็ขอร่วมวงด้วย
นางอภัยตอบกลับว่าไม่ให้เล่นหรอกจะเล่นกันแต่พวกผู้หญิงด้วยกัน
โป๋ยก็เลยเดินไปเดินมาอยู่ตรงนั้นนะคะ
นางอภัยก็เลยพูดต่อว่าอย่ามายืนตรงนี้เหม็นเหล้าเหม็นกลิ่นคาวปลา ครับ

นางอภัยพูดขึ้นมาอีกว่าจะไปตายที่ไหนก็ไปโอ้โหเท่านั้นแหละ
โป๋ยสวนกลับเลยว่าจะกลับคำพูดไหม
แต่ทุกคนเงียบไม่มีใครตอบอะไร
โป๋ยปั่นจักรยานกลับบ้านหายไปแป๊บหนึ่ง
สักพักในโป๋ยกลับมา
คว้าขวานเหน็บหลังปั่นจักรยานกลับมาอีกทีอะ
ที่สาราที่เขานั่งเล่นไพ่กันอยู่อะค่ะ
ลงจากจักรยาน เอาขวานที่ซ่อนไว้ด้านหลังเนี่ย
ฟันหัวนางอภัยเลย
คมขวานฟันเข้าที่หูหูขาดตรงนั้นเลยนะคะ
นางอภัยกับเพื่อนบ้านอีกสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์วิ่งหนีตายกัน
แต่จังหวะนั้นนางอภัยล้มค่ะอายุหกสิบแล้วอะล้ม
ทีนี้โอ้โหในโป๋ยเอาสรรขวานทุบไปที่หัวซ้ำอีกเจ็ดแปดครั้ง
นางอภัยก็แน่นิ่งและเสียชีวิตในโป๋ยก็เดินไปแบบหน้าตาเฉยอะอืม
เหตุการณ์นี้นะคะเพื่อนบ้านสองคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็วิ่งหนีเนี่ย
เขาบอกเลยว่าภาพมันยังติดตาอยู่เลยยังกลัวอยู่เลย
ไม่คิดว่าในโป๋ยจะกล้าทำร้ายนางอภัยขนาดนี้นางอภัยเนี่ยเป็นเจ้าของร้านค้าในหมู่บ้าน
เคยให้ในโป๋ยเซ็นค่าเหล้าคือยังไม่ต้องจ่ายตังค์อะ
เอาเหล้าไปกินก่อนเป็นประจำเลยทำไมไม่นึกถึงบุญคุณตรงนี้
นี่บ่ปากนั่งเสยฟาดซ้ำบ่แม่นสิคิดแปดเที่ยถึงยานถึงโอ้ยเออเขาก็ยึกใส่สามเทียสี่เทียคือกันยึกใส่พวกยายสิฟันน่ะเออเขาก็ยึกใส่ยักยึกจักคือกันแหละยึกใส่พวกยายก็ผาออกสิ
ไผ่เนี่ยตายทั้งสามไม่
ส่วนที่บ้านของนางอภัยผู้ตายวันนี้สามีกับญาติญาติก็ช่วยกันจัดงานศพ ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านนะครับ
สามีบอกว่าอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกชายสามคนนะตอนเกิดเหตุครอบครัวไม่มีใครรู้ว่าคนก่อเหตุคือในโป๋ย
จนเพื่อนบ้านมาบอกพอรู้นี่โอ้โหโกรธมาก เพราะว่าที่ผ่านมาแม่ของในโป๋ยกับแม่ของเขาก็สนิทกันช่วยเหลือกันมาตลอด
เวลาในโป๋ยเอาปลามาขายเขาก็รับซื้อให้เวลามาขอซื้อเหล้ากินไม่มีเงินก็ให้เซ็นค่าเหล้าทุกครั้ง
สงกรานปีก่อนในโป๋ยเคยมีเรื่องชกต่อยกับลูกชายคนโตของเขา เรื่องการติดค่าเหล้าแต่ก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไร
ไม่คิดเลยว่าคนที่เห็นหน้ากันจะมาทำร้ายกันแบบนี้ทำร้ายถึงขั้นภรรยาของเขาเสียชีวิต
น่าจะคิดเห็นความดีของคนใกล้ชิดบ้างใช่ไหมอันนี้ไม่มีเลย
บางที ปลาทูเค็ม ปลาแห้งปลาของพวกนี้ ชูรสเกลือพวกนี้ต้องเอาไปก่อน

แกไปดีไปสบายไปหลับสบายเถอะบอกแกเถอะ

เลยไปบอกแกยายหลับสบายหลับสบาย.
สามีของนายอภัยยังบอกว่าเมื่อสิบกว่าปีก่อนในโป๋ยก็เคยเมานะครับ
แล้วก็ไปแทงน้องชายของนางอภัยมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ
โชคดีที่ตอนนั้นน้องชายของนางอภัยไม่เป็นอะไรมาก
โป๋ยก็ติดคุกนะ พอออกจากคุกมาก็เหมือนเดิมครับ
เมาอีกเมาก็ไปแทงหลานชายของ ตัวเองอีกแต่ว่าหลานเนี่ยรอดตาย
ตัวในโป๋ยก็ถูกดำเนินคดีติดคุกอีก
พอออกจากคุกมาครั้งนี้ออกมาได้ไม่นานก็มาก่อเหตุฆ่านางอภัยเลยนะครับ
ส่วนแม่ของในโป๋ยบอกว่าปกติครอบครัวของเขาต้องแยกกันอยู่นะฮะ
คือลูกกับแม่เนี่ยอยู่กันคนละหลังอยู่บ้านคนละหลัง
เพราะว่าในโป๋ยเป็นคนโมโหร้ายยิ่งถ้ากินเหล้าขาวเข้าไปเนี่ย
โอ้โหแล้วเมาเนี่ยจะคุยไม่รู้เรื่องเลยแม่บอกใครก็ห้ามไม่ได้
ที่ผ่านมาลูกเคยก่อเหตุทำร้ายคนอื่นอยู่ตลอด
แต่ครั้งนี้รู้ข่าวว่าลูกถึงขั้นทำร้ายเขาจนตายก็รู้สึกเสียใจมาก
วันนี้ไปเยี่ยมลูกมาลูกบอกว่าที่ทำไปเพราะยับยั้งอารมณ์ไม่อยู่
ก็ครอบกินเหล่านี้ล่ะเสียอยู่เดี๋ยวนี้เขาทำเขาเอง
ก็ให้เขาไปตัวตามกรรมตามเวียนเขาตัว
สารภาพทุกข้อกล่าวหาค่ะตำรวจสภ.ลำธเมนชัย
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นส่วนการทำแผนประกอบคำรับ
สารภาพยังอยู่ระหว่างการพิจารณานะคะว่าจะทำแผนหรือเปล่า
เพราะกลัวว่าถ้านำไปทำแผนอาจจะถูกรุมประชาธรรมได้
เพราะว่าคนในพื้นที่ก็รู้จักกันทั้งนั้นนะคะ
ก็จะต้องรวบรวมพยาหลักฐานแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ